เอามาดูกันต่อกับข่าวนี้ไม่รู้ยังไงอะ ใช่ค่ะ
คุณแม่ของดิฉันนั่นเองนะคะคุณลีเดียสรรรัส
หลังจากที่เราได้เห็นคลิปสดใสร่าเริงท้าลมท้าแดด
อันนี้ไม่ได้อ้วนขึ้นนะคะคือท้องอยู่
ยังออกงานเหรอ ต้องบอกว่าตอนนี้เรียกเป็นคุณแม่ลูกสองได้แล้วนะจ๊ะ
ตั้งแต่เขาประกาศข่าวดีผ่านโซเชียลว่ากำลังตั้งท้องลูกคนที่สอง
พี่แจ๊คแทนที่จะได้พักผ่อนอยู่บ้านนอนกินมะม่วงจิ้มกะปิ
ไม่ได้จ้ะงานเยอะกว่าเดิมอีกนะฮะ
งานโชว์ตัวแทบจะวันเว้นวันเลย

คุณลิเดียก็อุ้มท้องลูกคนที่สองมาโชว์
ร้องเพลงพร้อมออกสเต็ปเบาในงานประกาศ
รางวัลการถ่ายทำภาพยนตร์สั้นในประเทศไทยครั้งที่ เจ็ด
ดูไปดูมาก็แซ่บเหมือนเดิมนะคะ
ว่ามีเบบีอยู่ในท้องก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคอะไรเลยค่ะ
แล้วสื่อเนี่ยก็รอจ่อไมค์ถามข่าวดีเรื่องลูกของคุณแม่ลีเดียอยู่
แต่คุณแม่ก็รูดซิปปากเหมือนเดิมนะคะ
แล้วก็บอกมาว่าเดี๋ยวจะให้สื่อสัมภาษณ์ในงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์
เกี่ยวกับเด็กที่เจ้าตัวซุ่มทำมานานประมาณยี่สิบเมษายนนี้
จะให้ไปสัมภาษณ์งานตัวเองแต่งานนี้ไม่ได้ให้สัมภาษณ์
แต่แข็งแรงนะใส่ส้นสูงไปเลยฉันเห็นน่ะ

ส่วนใครที่กำลังเป็นห่วงอาการเสี่ยงคันเป็นพิษของอีกแม่นึงนะฮะ
ไปบ้านนี้กันบ้างของคุณมากกี้ราศี

ตอนแรกได้ยินข่าวตกใจเหมือนกันเนาะ
คือด้วยความว่าคุณมากกี้เป็นคนตัวเล็กและท้องเบบีแฝดอยู่นะ
ท้องก็โตมากเลยนะหลายคนก็ออกอาการเป็นห่วงอยู่เหมือนกัน
บันเทิงไทยรัฐของเราได้รับคำยืนยันจากเพื่อนสนิทนะครับ
บอกว่าตอนนี้ทั้งมากกี้แล้วก็เบบีในท้องปลอดภัยดีนะคะ
วันสองวันนี้แหละนะฮะเบบีฝาแฝดจะลืมตาดูโลกแล้ว
มีเรื่องมีราวอะไรขึ้นมาเนี่ยก็เดี๋ยวดูอีกทีนึงแล้วกันนะคะ
คุณผู้ชมวันเสาร์เขานัดแล้วพีอาร์โทรมาบอกว่าวันที่หกเดี๋ยวจะแถลงข่าว
แต่ตอนนี้ยังไม่คลอดนะแต่ปลอดภัยแล้ว ใช่ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงก็นัดหมายกับสื่อมวลชน
จะเปิดใจให้สัมภาษณ์หลังคลอด
ก็เป็นวันดีนะวันจักรีนะคุณผู้ชมค่ะ